คุณผู้ชมครับข่าวที่เป็นที่สนใจของประชาชนณตอนนี้
ก็เป็นเรื่องของเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นคอนโดที่สมุทรปราการ
มันก็คงต้องย้อนกลับมาดูว่าคอนโดแต่ละแห่งนั้นมาตรการความปลอดภัยเพียงพอหรือเปล่า
กล้องวงจรปิดมีไหมแล้วเราจะไว้ใจคนในคอนโดด้วยกันได้มากน้อยเพียงใดนะฮะ
เหตุการณ์นี้ที่ทำให้น้องผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็ทำให้คนในคอนโดตอนนี้แทบจะย้ายออกกันหมดแล้วนะฮะ
ถึงแม้จะจับคนร้ายได้วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแน่นอน
ชาวบ้านชาวช่องไม่พอใจรุมด่าแล้วก็แทบจะโดนรุมประชาธรรมติดตามจากรายงานเลย
ฮะ
นี่คือวินาทีชาวบ้านคอนโดเมืองทองบางพลี
เกิดความเครียดแค้นตะโกนด่าทอนายณัฐชัยอาจสามารถ
ผู้ต้องหาใช้อาวุธมีดแทงนางสาวอินทุอ่อน
อายุ ยี่สิบสาม ปี เสียชีวิตหน้าลิฟต์ชั้น เจ็ด
บนคอนโดเมืองทองบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังชุดสืบสวนตามรวบตัวนายณัฐชัยซึ่งอาศัยอยู่ในตึกเดียวกันนำไปสอบปากคำจนรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง นายณัฐชัยรับ
ภาพว่าวันเกิดเหตุนั่งดื่มเบียร์
ตรงระเบียงหน้าลิฟท์ชั้นเจ็ดใกล้ห้องของผู้ตาย
พอเบียร์หมดขวดเห็นผู้ตายเดินลงมารับอาหารจากเดลิเวอรี่
จึงรีบเดินลงไปที่ห้องของผู้ตาย
ลองเอามือบิดลูกบิดประตูพบว่าประตูไม่ได้ล็อก
แง้มประตูเปิดดูพบว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง
สังเกตเห็นกระเป๋าของผู้ตายสองใบวางอยู่บนที่นอน

แต่จังหวะนั้นผู้ตายกลับมาที่ห้องพักพอดี
จึงเข้าไปซ่อนตัวในห้องน้ำนาน ยี่สิบ นาที

ตั้งใจว่าจะออกมาหยิบกระเป๋าแล้วออกไปจากห้อง
แต่พอออกมาจากห้องน้ำผู้ตายส่งเสียงร้อง

จนผู้ตายกัดที่นิ้วกลางเลยใช้มีดที่พกมาข่มขู่
จากนั้นผู้ตายเข้าไปหลบในตู้เสื้อผ้า
เขาจึงลากออกมาแล้วเกิดการต่อสู้กัน
พลั้งมือทำให้ผู้ตายถูกมีดแทงที่ต้นขาซ้าย

จึงรีบวิ่งออกมาจากห้องแล้วหลบหนี
ตำรวจใช้เวลา สิบ นาทีในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขณะที่ผู้ต้องหายกมือไหว้เพื่อขอโทษ
แม้นายณัฐชัยจะอ้างว่าการก่อเหตุครั้งนี้

แต่ญาติของผู้ตายกลับไม่เชื่อคำให้การของนายณัฐชัย

พี่สาวของผู้ตายเชื่อว่าสาเหตุและแรงจูงใจ
คือผู้ต้องหาน่าจะบุกเข้าไปข่มขืนน้องสาว
และไม่เชื่อว่าน้องสาวจะลืมล็อกประตูห้อง

เราก็ไม่รู้ว่า เขาทำน้องเราทำไมถ้าไม่หวังข่มขืนแล้วจะทำน้องเราทำไม แล้วถามว่า ถ้าไม่หวังอะไรเลยอะ จะมาจ้องน้อง
คิดอยู่เหมือนกันว่าน้องเราเป็นคนสับเผาอย่างนั้นเหรอมันไม่น่า

โดยการที่ไปไหนแล้วไม่ล็อกห้องรู้ว่าสมบัติไม่
มีแต่ด้วยสัญชาติยานของคนอยู่คนเดียวป่ะเข้าออกต้องล็อกแหละ
ศพของนางสาวอินทุออนจะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้
ส่วนนายนัทชัยถูกแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธและทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน